กรณีลูกค้าเข้าไปเติมน้ำมันแล้วทีนี้ก็โวยวายโวยวาย

ลืมหรือไงมันแบบนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้

ให้คุณผู้ชมดูคลิปนิดหนึ่งนี้ก่อนนะฮะ
ก็กะแล้วว่าว่ามันต้องแปดร้อยสอง

ถ้าเราเป็นลูกค้านะแล้วเด็กปั๊มไม่เติมให้

เขาก็ยอมรับผิดเพราะเขามีเหตุผลอะไรบางอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
กันนะฮะคือเรื่องของเรื่องก็คือลูกค้าหญิงรายนี้ขับรถจากอุบลราชธานีจะกลับกรุงเทพ
ก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งนี้ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
บอกว่าเด็กปั๊มเติมอียี่สิบจำนวนแปดร้อยบาท
บอกพนักงานไปแบบนี้บอกให้เติมอียี่สิบแปดร้อยบาท
พนักงานปั๊มก็เอาหัวจ่ายน้ำมันมาหย่อนใส่ถังรถของเธอแล้ว
กระทั่งเสร็จสับเรียบร้อยก็จ่ายเงินเรียบร้อย
ขับไปถึงอำเภอนางรองระยะทาง ยี่สิบแปด กิโลเมตรจากปั๊ม
เอกใจเอ๊ะทำไมเข็มไมค์น้ำมันเนี่ยมันไม่เห็นขึ้นเลย
ก็เลยหยิบบินน้ำมันมาดูปรากฏว่าเป็นบินน้ำมันดีเซลแปดร้อยบาท
เออแล้วนี่มันยังไงดีเซลแปดร้อยบาทเติมไปจริงหรือเปล่าทำไมเข็มไมค์ไม่กระดิก
ก็เลยกลับมาที่ปั๊มพร้อมกับบินนั้นเพราะบินนั้นเป็นบินของคนอื่น
ไม่ใช่บินของรถคันนี้ที่เติมก็เลยกลับมาโวยวายเลย
คุณแล้วคิดดูสิขับไปยี่สิบแปดโลแล้วกลับมาอีกเนี่ย ห้าสิบโลแล้วห้าสิบกว่าโลแล้ว
ทีนี้ฮะก็เลยนี่โวยวายโวยวายนะฮะแล้วก็นี่ เรียกร้องให้เด็กปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้เธอให้ถูก
ถามว่าเด็กปั๊มยอมเติมให้ไหมเติมเหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะฮะ
เราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมเด็กปั๊มเนี่ยถึงเติมน้ำมันผิดหรือว่าไม่เติมให้เขาหรือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ
ทีนี้นักข่าวของเราเดินทางไปที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
ไปเจอทั้งเด็กปั๊มและเจ้าของปั๊มนี่ครับทุกคนยกมือไหว้เลยและอธิบายให้นักข่าวของเราฟัง
บอกว่าก็มีการชี้แจงให้กับลูกค้าไปเหมือนกัน
บอกวันนั้นมีรถมาเติมน้ำมันพร้อมกันหลายคนนะ
เด็กปั๊มเนี่ยก็กำลังทำหน้าที่อยู่คนเดียวคุณมีรถเข้ามาสามคันเลย
เด็กปั๊มก็เลยกดใส่ยอดเงินเอาไว้เพราะเป็นระบบอัตโนมัติ
แล้วก็เอาท่อเอาอะไรไปเสียบใส่แต่ละรถแต่ละคันเนี่ยนะสามคันรวดเลยนะฮะ
ทีนี้ครับพอรู้สึกว่าเติมเสร็จก็มาเก็บเงินลูกค้าตามปกติ
โดยไม่รู้ว่ามันเกิดปัญหาขึ้นว่า

ปีแต่เขาเพิ่งรู้แล้วเขาอธิบายให้ลูกค้าฟัง

บอกว่ารถพี่คนนั้นนะพี่ผู้หญิงคนนั้น
มันเป็นหัวใจหัวที่สามพอดี มันก็

เด็กปั๊มก็เสียงอ่อยมากเลยน่าสงสารนะ
ทีนี้เจ้าของปั๊มว่ายังไง
นอกจากยกมือไหว้ขอโทษลูกค้า

เจ้าของปั๊มก็พยายามอธิบายฮะ
ดังนั้นฟังเสียงเจ้าของปั๊มเขาอธิบายหน่อยครับ
ขอขอโทษกับลูกค้าด้วยนะครับ
ในวันนั้นที่เด็กก็ไม่ได้ตั้งใจ
คือมันเราก็ยอมรับว่าเราสะเพราด้วยครับ

ถ้าว่างก็มามาคุยกันนะครับ
แล้วก็ปรับความเข้าใจมา
บอกว่าพี่ขอเชิญนะครับขอเชิญลูกค้านะ

ว่าถ้าเกิดไม่ได้ตั้งใจโกงแล้วทำไมเอาบินดีเซลอะไรไปให้

เพราะว่าหยิบบินผิดเป็นบินของอีกคันนึงไปให้เหมือนกัน
แต่ที่สำคัญคือระบบอัตโนมัติของหัวจ่ายเนี่ย
มันจะตัดไงเมื่อเติมน้ำมันติดต่อกัน
สามคัน นะฮะหากเงินยังไม่เข้าระบบก็จะตัดทันที ค่ะ
เพื่อป้องกันพนักงานทุจริตอันนี้มันเป็นระบบ

หลังจากนี้จะปรับปรุงไม่ให้เกิดปัญหาอีก
ฝากขอโทษลูกค้าจากใจจริงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะเป็นเรื่องของระบบนะ